ของเหตุลักเล็กขโมยน้อยบ้างช่วงนี้เกิดขึ้นบ่อย
ไม่เว้นแม้แต่ในโรงพยาบาลนะคะมีขโมยเหมือนกัน
ตำรวจภูทรเมืองแม่ห้องศรจับกลุ่มหญิงคนนึง
ทำทีว่าเป็นญาติคนไข้แล้วเข้าไปในโรงพยาบาล
แต่ไปขโมยทรัพย์สินไปรักทรัพย์ของคนที่เขาไปหาหมอไง
คือใครวางกระเป๋าเอาไว้ไม่ดีหรือว่าคนไข้ที่อยู่ที่โรงพยาบาลศรีสังวานเนี่ย
เขาก็ไปฉกมาเลย อ่าเนี่ยมีภาพ นี่ไงนี่ไง
หลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลศรีสังวานอำเภอเมืองแม่ห้องศร
บันทึกภาพของผู้หญิงคนนี้เป็นหญิงวัยกลางคน
เดินเข้ามาหน้าห้องฉุกเฉินแล้วก็พยายามมองรอบก่อน
พอแน่ใจว่าไม่มีคนเท่านั้นแหละก็เข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินที่วางอยู่ค่ะ
เป็นเสื้อรวมทั้งกระเป๋าสะพาย นี่นะ
มันเป็นของคนไข้ที่เข้าไปรับการรักษาดวงตาแล้วก็วางเอาไว้ไง
ทีนี้พอตรวจสอบปุ๊บเข้าไปแล้วหยิบกระเป๋าหลบหนี
เดินออกไปหน้าตาเฉยเลยนะคะหลักฐานชิ้นนี้แหละสำคัญมาก
ตำรวจใช้เวลาไม่นานก็สามารถจับกลุ่มนางอุ
อายุสามสิบแปดปีพร้อมของกลางเป็นสร้อยคอเงินสองเส้น
แหวนทองเหลืองหนึ่งวงมีดหนึ่งเล่มและกระเป๋าสะพายหนึ่งใบ
ตอนแรกเนี่ยนะคะคนนี้นางอุเนี่ยเขาปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
แต่พอตำรวจเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูหลักฐานเต็มเต็มตาแบบนี้
นางอูนิ่นหน้าถอดสีเลยนะคะแล้วก็ยอมรับสารภาพทันที
อ้างบอกว่าเป็นคนไข้เธอเนี่ยเดินทางมาจะมารักษาตาเหมือนกัน
แต่จังหวะที่คนไข้คนนึงวางกระเป๋าไว้หน้าห้องเพื่อเข้าไปพบแพทย์
เธอเห็นว่าไม่น่าจะมีใครเห็นแหละก็เลยหยิบกระเป๋าไปเลยดีกว่า
ตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์นะคะแล้วก็นำตัวพนักงานสอบสวน
สพเมืองแม่ห้องศรดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ